คุณผู้ชมคะส่วนตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัษฎรจะเป็นของใคร
ก้าวไกลเพื่อไทยหรือคนกลางอย่างอาจารย์วันวันมูฮัมหมัดนอมธา
จากพรรคประชาชาตินะคะ คือคืนนี้ต้องจับตาไปที่การแถลงข่าวร่วมกันระหว่าง
พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยที่โรงแรมแหล่งคลัสเตอร์ ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่นะคะ
มีสองจุดเลยรายงานแบบภาพรวมและรายงานจากหน้าห้องแถลงข่าว
ติดตามจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ในภาพรวมกันก่อนนะคะเชิญค่ะ
ค่ะคุณภาคภูมิคุณเขมมาสอนค่ะที่โรงแรมแลงแคสเตอร์นะคะ
ก็จะเป็นสถานที่ที่จะใช้สรุปเลยนะคะว่าวันนี้ประธานสภาผู้แทนราษฎร
จะเป็นใครที่นั่งดำรงตำแหน่งนี้ค่ะณขณะนี้นะคะ
ทีมข่าวเทวรัฐทีวีของเราเกาะติดบรรยากาศสดสดอยู่ที่บริเวณชั้นหนึ่งเลยนะคะ
จะเห็นว่าภายภาคหลังนี้นะคะจะเป็นการมารอต้อนรับของเจ้าหน้าที่โรงแรม
รวมถึงเจ้าหน้าที่ของพักก้าวไกลค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ
มีแก่นนำของพักพลังธรรมนะคะ พักเป็นธรรมค่ะ
มาถึงค่ะตอนนี้มีคุณกังฟูนะคะเดี๋ยวขอคุยกันก่อนครับผม
ก็แจ้งว่าเดี๋ยวเป็นพี่ใหญ่สองพี่สองคนเขาแถลงบนบนโต๊ะแถลงครับผม แต่แต่พี่เขา ว่าเป็นสักขีพยาน ครับ
ก็ไม่ได้ร่วมแถลงครับผมให้พี่ใหญ่เขาสองคนเขาแถลงครับ
ครับที่จะเนาะเราจะได้มีประธานสภาแล้วไงครับผมก็จะเป็นใครก็

เหมาะสมแล้วก็ดีกับทุกฝ่ายเป็นประชาเป็นประธานสภาของพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะ แต่อาจจะไม่ได้มานั่งแถลงข่าวด้วยกันแล้ว ครับ
ครับเป็นสองแถวของพี่ใหญ่ครับเป็นเรื่องของทั้งสองพี่ใหญ่

ได้รับแจ้งไหมคะว่าวันนี้จะจะเป็นการเปิดตัวของประธานสภามานั่งมานั่งแถลงด้วยเลย
ก็ เพิ่งน่าจะเพิ่งตกลงจากพี่ใหญ่เพื่อไทยนะครับผม
ก็เพิ่งจะพูดคุยกันแต่ขออนุญาตไปคุยกันก่อนเนาะ
ครับ ตกลงแจ้งหลังจากที่พิธีเสร็จสิ้นใช่ไหมคะ ทราบทราบทราบหลังจากที่พิธีเสร็จสิ้นที่ เลย ครับครับประมาณนั้นฮะ ครับ
ครับครับ เขมมาสอนคุณภาคภูมิคะตอนนี้คุณ
ภูมิธรรมเวชยชัยนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในคณะเจร
จาของ อ่าพรรคเพื่อไทยนะคะเป็นไงบ้าง
คะวันนี้ดูแล้ว ดูแล้ววันนี้จะ วันนี้แถลงการพรรคระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลก่อนใช่ไหมคะ

บรรยากาศน่าจะดีและเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน
ถ้าเห็นตอนแรกมีการบอกแปดพรรคมาด้วยแต่แต่สุดท้ายคือเหลือแค่สองก่อนเหรอคะ ไม่ทราบครับเพราะว่าตก
ลงว่าสองพักตั้งแต่ต้น วันนี้เนี่ยยังไม่

อาจารย์วันนอร์ได้พูดแล้วว่าให้สองพรรคได้มาคุยกัน
แล้วก็สองพักคุยก็เลยคิดว่าน่าจะมีข้อสรุปที่แถลง
ส่วนแปดพรรคก็บอกว่าถ้าเราสองพรรคจบก็จบ

แค่สองภาคคุยกันแล้วก็จะไปแจ้งให้ทราบในในวันพรุ่งนี้
ค่ะแต่วันนี้ พี่อ้วนแปลว่าสัญญาณดีใช่ไหมคะตอนนี้ อะไรนะ
ตอนนี้คือสัญญาณดีใช่ไหมคะ
ก็เริ่มต้นจากอยากให้เห็นประชาธิปไตย
แล้วก็อยากให้ปัญหาความต้องการของประชาชนประสบความ
จะเป็นท่านวันนอร์อย่างที่ได้มีข่าวหนาหูตลอดทั้งวันนี้เลยไหมคะ

แต่ว่าแต่ตอนนี้ ในส่วนของรองประธานสภานี้สะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับพี่ แต่
ตอนนี้ตกลงกันได้แล้วใช่ไหมคะ จบแล้วครับจบแล้ว
ถือว่าการทำงานของคณะเจรจาในครั้งนี้เนี่ยทำงานสำเร็จรุ่ร่วงเลยนะคะ
รู้ร่วงครับรู้ร่วงก็คิดว่าได้สิ่งที่ดีที่สุดที่ประชาชนอยากได้นะครับ
ค่ะคุณเขมสอนคุณภาคภูมิค่ะ
นั่นก็เป็นเสียงให้สัมภาษณ์ของคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะคะสดสดร้อนๆเลยนะคะ
ที่ยืนยันนะคะว่าการหารือในวันนี้เนี่ย เสร็จสิ้นภารกิจไปได้ด้วยดีค่ะ
แล้วก็ภาพรวมที่ออกมาเนี่ยถือว่าเป็นไปได้ด้วยสวยค่ะ
วันนี้นะคะเมื่อกี้คุณภูมิธรรมบอกว่ารออีกสิบห้านาทีนะคะ
ก็จะชัดเจนแล้วนะคะว่าสรุปแล้วท่านวันมุธมัธนอมธา
จะดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือไม่ค่ะ
เดี๋ยวทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะมีเกาะติดบรรยากาศอยู่ที่บริเวณชั้นสองค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศที่บริเวณชั้นหนึ่งซึ่งเป็นทางเข้าของโรงแรมแหล่งแคสเตอร์ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณสิริวัณรักษัตริย์นะคะเดี๋ยวตามการรายงานสดกันต่อนะคะ
ครับก็คุณภูมิธรรมบอกอีกสิบห้านาทีก็รู้แสดงว่าประมาณทุ่มครึ่งก็น่าจะแถลง
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่หน้าห้องแถลงข่าวหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับสื่อมวลชนก็ไปรอกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวนะฮะ
คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเรานะครับอยู่ที่หน้าห้องแถลงข่าวติดตามบรรยากาศสดกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับไม่ใช่เพียงแค่โรงแรมแลงคัสเตอร์กรุงเทพหานครที่ใช้เป็นสถานที่เหมือนกันกับที่พรรคเพื่อไทย
มีการรวบรวมเสียงเมื่อปีหกสองนะครับแต่ว่าห้องในการแถลงข่าวค่ำคืนนี้ก็เป็นห้องเดียวกันด้วยครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้สื่อทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยแน่นเลยนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมบรรยากาศภายในห้องการแถลงข่าวนะครับ
ซึ่งในตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับมีสื่อมวลชนแล้วก็ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศปักหลักกันอยู่ที่นี่
โรงแรมแลนคาสเตอร์มีห้องประชุมทั้งหมดถึงเก้าห้องครับคุณผู้ชมครับ
เป็นห้องเล็กเนี่ยมีเจ็ดห้องนะครับ
ขนาดกลางหนึ่งห้องแล้วก็ห้องขนาดใหญ่หนึ่งห้อง
มีพื้นที่ทั้งหมดสองร้อยสิบตารางเมตรครับ
สามารถจุคนได้อยู่ในนี้นะฮะสองร้อยสี่สิบคนเป็นระบบแบบเทียเตอร์ในห้องประชุมแบบนี้นะครับ
แล้วก็มีศิลปะในการตกแต่งเป็นของไทยแล้วก็ตะวันตกด้วยนะครับ
หากย้อนกลับไปเมื่อปีหกสองตอนนั้นพักเพื่อไทยมีการรวบรวมเสียงนะครับ
ในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลแต่ว่าครั้งนั้นก็ไม่สามารถมีการจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็เป็นผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนะครับที่ดำรงตำแหน่ง
เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมครับที่บริเวณข้างหน้าของห้องการแถลงข่าวนะครับ
ก็มีการฮือฮากันนะครับเพราะว่าตอนแรกมีการตั้งป้ายนะครับ
ทั้งแปดพรรคร่วมรัฐบาลเองนะครับซึ่งตอนนี้คุณผู้ชมครับมีการเก็บป้ายไปแล้วนะครับ
ตอนแรกเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีว่าการแถลงข่าวของแปดพักร่วมรัฐบาลเอง
ก็จะมีแต่ละจุดเนี่ยวางอยู่ที่บริเวณด้านหน้าเลยนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับที่คุณกังฟูอยู่ด้านล่างบอกนะครับ
ว่าจะเป็นสองพี่ใหญ่ก็คือพรรคเพื่อไทยแล้วก็ก้าวไกลนะฮะ

อย่างที่เราทราบครับคุณผู้ชมครับว่าพักเพื่อไทยเองก็มีจุดยืน

หาข้อตกลงกันตอนนี้ยังไม่ตกผลึกนะครับ
ว่าจะมีการแถลงข่าวในอีกไม่กี่นาทีแล้ว
ห้องประชุมที่อยู่ด้านหลังนี้คุณผู้ชมครับ
จะเป็นห้องในการพูดคุยกันนะครับ
ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีตอนนี้อยู่ด้านล่างหนึ่งทีมแล้วก็ด้านบนหนึ่งทีม
มีการส่งของสมาชิกพักแปดพักร่วมรัฐบาลขึ้นมาที่อยู่บริเวณข้างบนนะครับ
ซึ่งเป็นห้องในการประชุมในการพูดคุยตกผลึกกัน
ทางด้านพักเก้าไกลแล้วก็เพื่อไทยเองนะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับมีสมาชิกของพักเดินเข้าไปในห้องกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้สอบถามทางด้านแหล่งข่าวใกล้ชิดนะครับในพักเก้าไกล
บอกว่าคุณผู้ชมครับหลังจากเสร็จสิ้นรัฐพิธีในช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ

คาดว่าน่าจะแถลงข่าวประมาณกี่โมงฮะ
แกนนำของทั้งสองพักได้บอกไหมครับ
ตอนนี้ไม่มีการเปิดเผยเรื่องเวลาในการแถลงข่าวนะครับ
แต่กำหนดการเดิมเนี่ยคือ สิบเก้านาฬิกาครับ
ซึ่งการที่จะแถลงข่าวต้องย้ำนะครับ

เป็นรายละเอียดเล็กน้อยที่ต้องคุยให้ตกผลึกแบบชัดเจน

ผู้สื่อข่าวเราทั้งสองคนจะรายงานมาตลอด
เป็นว่าตอนนี้เขาจะไปหารือกันก่อน